เมื่อวานท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงนโยบายไปเรียบร้อยแล้ว
อยากขอชื่นชม ท่านประธานครับขอชื่นชม
ในการจัดทำเล่มนโยบายของรัฐบาล ผมได้ผ่านรัฐบาลได้อ่านนโยบายมาหลาย
ได้ศึกษานโยบายมาหลายรัฐบาลท่านประธานที่เคารพ ปรากฏว่ารัฐบาลของพระท่านเชษฐา
ทำกระทัดรัด นะครับครอบคลุม ทุกปัญหา
แต่ก็มีบางปัญหาที่ไม่ได้ใส่ไว้ วันนี้ผมจึงมาเพิ่มเติมท่านประธานที่เคารพครับ
คือในหน้าที่สิบสองนะครับย่อหน้าที่หนึ่ง นะครับ
บอกว่า ความเท่าเทียมของ ประชากร ในประเทศไทยซึ่งมีหลายๆกลุ่ม
จะต้องเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นชาติพันธุ์ กลุ่มผู้พิการหรือผู้สูงอายุ
แต่ยังขาดพี่น้องประชาชนอีก ห้ากลุ่มท่านประธานที่ไม่ได้ใส่ไว้ในนโยบาย
กลุ่มที่หนึ่งก็คือ กลุ่มผู้มีหนี้สินนะครับ กลุ่มปัญหาหนี้สิน
กลุ่มที่สอง คือกลุ่มปัญหาที่ดิน กลุ่มที่สามคือกลุ่มปัญหาป่าไม้
กลุ่มที่สี่กลุ่มปัญหาเขื่อน กลุ่มที่ห้ากลุ่มปัญหาคอมมิวนิสต์หรือผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย
ท่านประธานที่เคารพครับ กลุ่มที่หนึ่งปัญหาหนี้สิน หนี้สินก็
พี่น้องมีหนี้สินด้วยตัวของตัวเอง หรือไม่ก็มีหนี้สินจากนโยบายของรัฐบาล
ท่านประธานครับ ในอดีตนั้นรัฐบาลมีนโยบายให้มีการเลี้ยงโคนะครับ
ซื้อโคมาจากต่างประเทศเอามาแจกพี่น้อง
พี่น้องไปยืมหนี้มาจากธนาคาร
ธกสแต่ว่าไม่ได้รับเงินรับโคไป
ปรากฏว่าโคมันไม่ออกลูกท่านประธานครับ

ยึดบ้านยึดช่องไปแล้วยึดที่ดินที่ดอนไปแล้ว
เขาเรียกว่าโครงการวัวพลาสติก
อีกโครงการหนึ่งที่พี่น้องเป็นหนี้เป็นสินก็คือโครงการมะม่วงหิมพานต์ท่านประธานครับ
ให้พี่น้องปลูกมะม่วงหิมพานต์เต็มโดยเฉพาะภาคอีสาน
สุดท้ายไม่มีตลาด
รัฐบาลก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่ได้เหลียวแล
พี่น้องกลายเป็นหนี้ธกสท่านประธานครับ
นี่คือโครงการยกตัวอย่างนะครับ
และมีหลายอีกหลายโครงการที่ พี่น้อง เป็นหนี้เพราะโครงการของรัฐบาลนั่นเอง นะครับ
อีกปัญหาที่ดินนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ
มันก็มีบ้างที่พี่น้องเกษตรกรไปลุกที่ดินของรัฐ
หรือรัฐมาลุกที่ดินของพี่น้อง อย่างเช่นอุทยานเป็นต้น นะครับ
อุทยานเกิดหลังพี่น้อง อย่างเช่นวังน้ำเขียว
หรือว่าที่โขงเกียมท่านประธานที่เคารพครับ
อุทยานไปลุกที่ของพี่น้อง อุทยานเกิดปี สองพัน
แต่พี่น้องเกิดมาสามชั่วอายุคนแล้ว
เดี๋ยวนี้อุทยานมาไล่พี่น้องออก มันจะไปหาอยู่หากินที่ไหนครับพี่น้องครับ
ท่านประธานครับ อยากฝากไปที่พระท่านนายกรัฐมนตรีต้องแก้ไขนะครับ

ป่าไม้ก็มีเขตป่าไม้ต้องไล่พี่น้องออกจากป่าไม้

แต่พี่น้องก็อยู่มานานแล้วนะครับ
อยู่ยังอยู่ยังเป็นป่าอยู่เลยนะครับ
ปัจจุบันก็มาไล่พี่น้องออกก็เกิดเป็นปัญหา
ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งคือปัญหาเขื่อนนะครับ
ปัญหาเขื่อนคือมาสร้างเขื่อน
มีการเวียนคืนที่ของประชาชน
แต่ว่าไม่ได้ชดเชยให้กับพี่น้อง
ว่าจะให้อาชีพอย่างเช่นเขื่อนน้ำอูน

อย่างนี้ก็กลุ่มปัญหาของราศีสไลของดรศักดากาญจนเสน

กลุ่มสิรินธรปัญหาสิรินธร

คือไม่ได้ชดเชยนะครับ

ตั้งมาตั้งแต่มีคอมมิวนิสต์ใหม่ๆ

พี่น้องต้องระหกระเหิน
ขึ้นไปทำที่นาบนภูเขาท่านประธาน
เสียโอกาสในการส่งลูกส่งเต้าไปเรียนหนังสือ
ก็เพราะนโยบายของรัฐบาลทั้งสิ้น
สุดท้ายคือกลุ่มผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย
หรือกลุ่มคอมมิวนิสต์เดิมนะครับ

แต่ปัญหามันกระทบครับ

ครับในฐานะผมก็เป็นคอมมิวนิสต์นี่
ไม่กระทบยังไงไปฆ่าพ่อเขา
ไหมครับ ลูกเต้ามีที่พึ่งไหม พ่อแม่มี
ที่พึ่งไหม มันต้องชดเชยให้เขา
รัฐบาลที่แล้วมาก็ชดเชยว่า
ใครเป็นคอมมิวนิสต์ระดับจังหวัด
ชดเชยไปคนละสองแสนสองหมื่นห้าพันท่านประธานที่เคารพครับ

คอมมิวนิสต์พ่อเขาตาย

เมียตายเหลือลูกอยู่

เราเรียกว่าผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย
คือเขามาสร้างบ้านแปลงเมืองด้วยกัน

รัฐบาลทุกรัฐบาลเจอทั้งนั้น

ถึงเวลาเดือนพฤศจิกาธันวา

นะครับ รัฐบาลที่แล้วก็เจอ

รัฐบาลพระท่านยิ่งรักก็เจอ

ฝากท่านประธานไปที่พระท่านนายกรัฐมนตรี และมีคำสั่งหนึ่งโดยเฉพาะผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยท่านประธานครับ คือคำสั่งที่หกขอโทษครับคำสั่งที่

รัฐบาลพลเอกประยุทธ์มาสี่ปี

พอเซ็นเสร็จไม่นานรัฐบาลก็ไปแล้ว

คำสั่งนี้เป็นคำสั่งที่สร้างขึ้น
อะไร เพราะว่ามีค่าการอยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีตัวแทนของพลท.
ข้อสิบเก้ามีสิบคนแค่นั้น

ปรับปรุงคำสั่งให้มันเท่าเทียมกัน

ตัวแทนของผลทครึ่งหนึ่ง

ครึ่งหนึ่งอันนี้กรมนมาเต็มเลย
คราวที่แล้วกรมนได้งบประมาณ ห้าพันสองร้อย ล้าน
ผมเสนอแนะว่ายุบทิ้งกรมนนี่ครับ

ผอกรมนคือใครครับนายกรัฐมนตรี
เงินเดือนก็รับเบี้ยเลี้ยงก็รับ
จังหวัดผู้ว่าการจังหวัดก็เหมือนกัน

งานที่เห็นมาก็คือไปร้องเพลงชาติ ใคร
ใครไม่รักชาติเหรอท่านประธานที่เคารพครับ
นี่คือจะมอบให้กับพนักท่านนายกมนตรีเพื่อไปแก้ไข
เดี๋ยวนี้มันยุคใหม่แล้วผมยังชื่นชมนายกเลย
ว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะครับ

ข้อที่สองในเรื่องการศึกษา
รัฐธรรมนูญเขียนไว้ใน มาตรา ห้าสิบสี่ ว่า
การศึกษาจะต้องจัดให้ทุกคนที่เป็นคนไทยอย่างเที่ยวเทียมกัน
ผมดีใจที่พระท่านนายกรัฐมนตรีได้เขียนว่าจะมีการปฏิรูปการศึกษา ในฐานะเป็นครู
ผมก็อยากเห็นการปฏิรูปการศึกษา ในสมัยเป็นครูท่านประธานครับ
การศึกษาของไทยในอาเซียนนี่อยู่ระดับต้นๆ
เดี๋ยวนี้เราชนะเฉพาะพม่ากับลาวแค่นั้น
อยากจะให้พระท่านนายกมนตรี มองไปที่การศึกษาเป็นหลักนะครับผมครับ
ข้อที่สามครับ ขอชื่นชมนายกที่จัดครม.นะครับได้อย่างเหมาะสม
ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทย กระทรวงคมนาคม อุตสาหกรรมยุติธรรม
เป็นกระทรวงที่เหมาะสมท่านประธานครับ
แต่ว่ามีสองกระทรวงที่เป็นห่วงท่านประธานที่เคารพครับ
คือกระทรวงศึกษาธิการ ที่มีนายตำรวจใหญ่ไป ดูแลนะครับ
ก็เป็นห่วง อีกกระทรวงหนึ่งคือกระทรวงกลาโหม
ก็มีครูบาอาจารย์ไปดูแลเป็นพรรคพวกกันนะครับ
แต่ว่ามันก็ไม่เหนือบากกว่าแรงหรอกเพราะว่า ฝ่ายการเมืองเป็นคุมนโยบาย นะครับ
ฝ่ายปฏิบัติคือพวกประจำนะครับ มันก็แค่นั้น
ผมบอกรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมว่าไม่ยาก
ขออย่างเดียวว่าอย่าให้ทหารมาปฏิวัติอีกก็แล้วกัน
มีแค่นี้อยู่ที่กระทรวงกลาโหม
ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ในฐานะเป็นผู้แทนราษฎร
อยากให้กำลังใจนายก อยากช่วยให้นายก เงินหมื่นหนึ่งให้จ่ายได้จริงๆ
ค่ารถยี่สิบบาทให้มันได้จริงๆนะครับ
ท่านประธานครับขอกราบขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับท่านสุรทินครับ
ต่อไปเรียนเชิญท่านชนกจันทาทองนะครับ เพื่อไทยนะครับ